พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของงานเลี้ยงอุปสมบทที่เพชรบุรี
แต่ว่างานเลี้ยงครั้งนี้มันไม่ราบรื่นเอาซะเลยทั้งที่เป็นงานบุญนะคะ
ก็มีการแสดงเวทีคอนเสิร์ตเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าวัยรุ่นที่เขาไปร่วมงานเกิดเลือดร้อน
ก็ทะเลาะวิวาดกันหน้าเวทีนั่นแหละแล้วยังไม่พอคือชักปืนยิงใส่คู่อริ
จนเสียชีวิตก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วล่ะเดี๋ยวเตรียมขอสารออกหมายจับค่ะ
จากช่วงห้าทุ่มเมื่อวานนี้นะคะที่มีเหตุยิงกันในงานเลี้ยงอุปสมบทตำบลไร่โค้ง
บ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีและมีคนบาดเจ็บสาหัสญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านลาด
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงอะนะคะซึ่งผู้บาดเจ็บก็คือ
สำรวยภูมิพัฒน์อายุสามสิบเก้าปีถูกยิงเข้าที่ชายโครงซ้าย
ต้นคอซ้ายโหนกแก้มซ้ายแล้วคือเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
จากการมาตรวจสอบหน้าเวทีดนตรีนี้นะคะมีกองเลือดขนาดใหญ่
มีหน้ากากอนามัยเปื้อนเลือดหนึ่งชิ้นตกอยู่สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
เป็นงานเลี้ยงใกล้จะเลิกอยู่แล้วงานเลี้ยงอุปสมบทนะคะ
ผู้ตายเต้นอยู่หน้าเวทีแล้วไปมีปากเสียงทะเลาวิวาสกับวัยรุ่นอีกกลุ่ม
จากนั้นเสียงปืนดังขึ้นประมาณสามนัดค่ะแล้วตัวนายสำรวยก็ล้มลง
ส่วนผู้ก่อเหตุวิ่งหลบหนีขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ ช่วงประมาณตีหนึ่งค่ะ
มีพลเมืองแจ้งว่าพบรถจักรยานยนต์โยมาฮ่าสีแดง ประสบอุบัติเหตุที่โค้งหนองเปาะอำเภอหนองยะปล่องที่เพชรบุรี
แต่พอหน่วยพยาบาลไปถึงปรากฏว่าผู้ประสบเหตุปฏิเสธการรักษา อันนี้มันแปลกนะแล้วก็รีบ ขี่จักรยานยนต์ไปที่ตำบลท่าสะเหลาค่ะ อืม
แล้วก็ยังพบปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุอีกหนึ่งกระบอกเบื้องต้นก็เลยคิดว่าเนี่ย
คนร้ายที่ก่อเหตุยิงนายสำรวยเสียชีวิตแน่แล้วคือปฏิเสธการรักษาเพราะกลัวโดนจับนะคะ
ล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
บอกว่าตอนนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วคือนายอุเทนศรีสมอายุสี่สิบปี
ใช้รถจักรยานยนต์ทะเบียนออ่างออ่างยอยักษ์สี่สี่หนึ่ง
นั่งดื่มสุราและเต้นกันในงานบวชทีนี้ต่อมาเริ่มเขม่นกันค่ะ
แล้วก็ทะเลาวิวาสนายอุเทนจึงใช้อาวุธปืน
ยิงนายสำรวยหลายนัดจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปแล้วไปประสบอุบัติเหตุนั่นนะคะ
แล้วก็ทำปืนตกเอาไว้ด้วยก่อนที่เขาจะหนีไปนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานได้พอสมควร
เตรียมยื่นสารออกหมายจับ สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะ